จะบอกว่าโควิดเนี่ยเราได้รับผลกระทบกันเยอะเลย
ได้รับผลกระทบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาถามเจ้าแม่

พี่ก้องรับเลยว่าเจอผลกระทบค่อนข้างหนักจริง

โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้รับความเสียหาย
รายได้หดนับสิบล้านค่ะ
พี่ก้องเนี่ยเครียดเลยจ้ะหนักเลย
ผอมผมร่วงแอบมีภาวะซึมเศร้านิดด้วยนะ
กดดันที่ต้องคิดหาช่องทางทำมาหากินค่ะ
เพราะว่าอะไรลูกน้องแกเยอะ

ให้ลูกน้องทุกคนอยู่รอดกันได้
ตอนนี้ค่ะเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นนะ

อยากให้ระวังตัวกันให้ดีก่อน
แล้วก็เจ้าตัวน่ะพร้อมจะสู้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบเยอะเนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ก้อง

เป็นเงินประมาณแปดหลักนะคะ
เครียดเพราะว่าพอปีที่ไม่มีงาน
หยุดอยู่บ้านกันทุกคนมันก็เหนื่อยนะคะ

นี่ก็เอาขึ้นมากลับมาหมดทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาตัวเองให้อยู่รอดพี่เป็นพี่ว่าพี่เป็นซึมเศร้าพี่เคยรู้สึกว่าพอขึ้นไปดูรูปคุณพ่อคุณแม่แล้วอยากไปอยู่กับเขาอยากจะ อยาก
ไปอยู่กับเขาที่แบบว่าเขาไปแล้วต้องหันมาทำงานแล้วก็ต้องทำจิตใจให้สู้ให้ได้

พี่ก้องหายไปเนี่ยคนลำบากหลายคนเลยนะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนั้น
เธอได้มีบทบาทเป็นผู้ช่วยเหลือคนอย่างมากเลย
เจ้าตัวก็พูดถึงโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังมาในไทยตอนนี้นะ

เออค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายกลุ่มคนนะที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ

ส่วนสุขภาพร่างกายตอนนี้ค่ะปัญหานอนไม่หลับนั้นก็ดีขึ้นแล้ว
ส่วนเรื่องมีโรคจิตนี่
ไดเรคเข้ามาขอซื้อขนเพชรอะ

หลับสนิทขึ้นค่ะเพราะว่าต้องบอกว่า
ความรุนแรงของสถานการณ์มันน้อยลงกว่าเดิมเยอะนะคะ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
อาการหนักหรือว่าอาการรุนแรงเนี่ยน้อยลงเยอะมาก
มีคนแบบ direct มาขอซื้อชุดชั้นในอย่างเงี้ย ค่ะ

ซึ่งเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะหมดแต่รับเคส

ก็คือคนเดียวกันกับแม่
เดียวกันกับที่มีหลายเคสที่สาวในวงการโดนนั่นเองนะคะ

เออนะคุณผู้ชมค่ะ
ในงานเดียวกันเจอนี่เลยจากคอมโบเซ็ตไปเลยเจออีกคนนึง

เราก็เลยขอถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวนั้นโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับผู้จัดการนะคะ

ผู้จัดการเนี่ยยังเป็นคนเดิม
น้องแครรี่ใช่ไหม เออ ไปตอนไหน สวยนะแฟนเขาน่ะ สาวลูกครึ่งสาวลูกครึ่ง
บินไปช่วงคริสต์มัสนี้แล้วจ้ะที่สวิสเตอร์แลนด์นะจ๊ะ
จะอยู่ประมาณสิบห้าวันรับว่าโอ้คิดถึงไม่ได้เจอกันนานเป็นปีแล้วอะ
เอ๊ะหรือไปคราวนี้คุกเข่าเลยไหม เชียร์เลยไหม อ๋อ น้องยังเด็ก เรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วย
ครับแล้วก็การล็อกดาวน์ที่ต่างประเทศยุโรป

เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ไปจะปกติหรือเปล่าด้วยครับก็ลังเลอยู่ครับถ้าไม่ได้ไป
ก็จะกลับต่างจังหวัดก็มีคิดถึงคิดถึงแน่นอน
ครับ ผมว่าผมโฟกัสกับน้องไป ทุกวินาทีที่ที่ยังรู้จักกันดีกว่าครับยังไม่ถึงขั้นนั้นมันก็มีครับเราก็อยากเห็น อยากเห็น ลูกของ
ใช่เออคุณผู้ชมเห็น